ต่อที่เหตุเพลิงไหม้นะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้ทุ่งย่ากินเนื้อที่กว่า ยี่สิบ ไร่ที่จังหวัดตรังครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานแปรรูปไม้ของนักธุรกิจชาวไทย
ความเสียหายไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาทครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลวังกะแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลหนองลู
อำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรีระดมรถดับเพลิงหกคัน
ฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้อย่างหนักภายในโรงงานแปรรูปไม้เฟอร์นิเจอร์
อำเภอพญาตองซูของพม่าเขตติดต่อกับชายแดนไทยที่บ้านด่านเจดีสามองค์อำเภอหนองลูนะครับ
ใช้เวลาในการควบคุมเพลิงประมาณสามชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
นายปากรกรณวลีในอำเภอสังขระบุรีก็บอกว่าโรงงานดังกล่าวนั้นเป็นของนายพรอนันต์โตใหญ่ครับ
นักธุรกิจชาวไทยมีพื้นที่ทั้งหมด สิบห้า ไร่ ก่อนเกิดเหตุคนงานก็เห็นไฟลุกไหม้ขึ้นบนหลังคาของโรงงาน
ประกอบกับโรงงานนั้นมีขี้เลื่อยจำนวนมากทำให้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ประเมินความเสียหายเบื้องต้นไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท ส่วนสาเหตุนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดตรังนะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้ทุ่งยากกว่า ยี่สิบ ไร่ติดกับสถานบันเทิงชื่อดังในตำบลบ้านโพอำเภอเมือง
เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถดับเพลิงสองคันระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
เนื่องจากว่าบริเวณดังกล่าวนั้นเป็นย่าแห้งครับและเกรงว่าจะลุกลามไปไหม้สถานบันเทิงที่สร้างจากไม้ทั้งหลัง
ใช้เวลาในการควบคุมเพลิงประมาณสองชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงหลายคนก็ได้รับผลกระทบจากควันไฟทั้งแสบตาแสบจมูก
แต่ว่าบ้านบริเวณของประชาชนและสถานบันเทิงไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดครับ